ดังมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับแฝดสยาม
อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
บอกว่าเป็นแฝดสยามเมืองปากน้ำโพ

ก็คือตัวด้านช่วงหน้าอกเขาติดกัน

ทีนี้ผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ
มีคนไปพบเห็นน้องปิ่นกับน้องปานอีก
ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
โดยระบุว่าน้องปิ่นกับน้องปานตอนนี้มีความเดือดร้อน
อยากจะให้ชาวโลกโซเชียลมีเดียช่วยเหลือ
แต่ทีนี้พอทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณย่า

บอกว่าไม่มีอะไรนะยังสามารถดูแลได้
ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรใดนะคะ
แต่ว่าก็ขอบคุณนะที่คนที่ไปเห็นไปถ่ายรูป

โซเชียลมีเดียเอาภาพของฝาแฝดสยาม
แฝดสยามเนี่ยนะคะน้องปิ่นกับน้องปานวัยเก้าขวบ
เป็นพี่น้องซึ่งมีความผิดปกติลำตัวติดกันเนี่ยนะคะ
ออกมาแชร์พร้อมข้อความบอกวันนี้เจอแฝดสยาม
น้องปินกับน้องปานปัจจุบันเก้าขวบ
น้องมาหายายน่าสงสารมากเลี้ยงดูด้วยความยากลำบาก
น้องเรียนที่โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญาใครเมตตาช่วยน้องทีค่ะ
นี่คือคนที่ไปถ่ายรูปแล้วเขาก็เอาไปโพสต์ไว้ด้วยข้อความนี้นะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเห็นภาพภาพนี้เห็นโพสต์โพสต์นี้
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพูดคุยกับนางนกน้อยพงชำนาญ
เป็นย่านะคะที่เลี้ยงดูน้องปิ่นกับน้องปาน
เล่าให้ฟังบอกน้องปิ่นกับน้องปานตอนนี้เก้าขวบแล้ว
น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูลค่ะ
แล้ววันศุกร์ที่ผ่านมาทางครอบครัวได้พาทั้งคู่ไปบ้านญาติที่อำเภอก้าวเลี้ยว
แล้วมีเพื่อนของญาติเข้ามาขอถ่ายรูปของน้องทั้งสองคน
ซึ่งก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ
แต่ทีนี้มาทราบเป็นข่าวว่ามีคนเอารูปที่ถ่ายเนี่ย
ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คเพื่อขอความช่วยเหลือ
ก็เลยขอชี้แจงแบบนี้คุณย่าบอก
สยามน้องปิ่นกับน้องปานตอนนี้มีความเป็นอยู่ที่ปกติดีนะคะ

ความเข้าใจเข้าใจของพ่อเขาว่าหาว่าย่าไปพูดว่าพ่อแม่เขาไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ย่าไม่ได้พูดอะไรเลย เขาบอกเราไปไกลไปปล่อยให้แสบลำบากอย่างเงี้ย เออ ก็เลยไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาลำบากเนี่ยก็เห็นเนี่ย

บอกที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาดูแลตลอดนะ
ก็เลยอยากจะชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจว่า
ตอนนี้น้องปิ่นและน้องปานไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ส่วนคนที่โพสต์คิดว่าเขาคงหวังดี
คิดว่าเด็กที่เป็นแบบนี้ครอบครัวอาจจะลำบากนะคะ
ก็ไม่ได้คิดที่จะไปเอาเรื่องอะไรนะคะก็
คือขอบคุณอีกทางหนึ่งก็ขอบคุณที่ให้ความสนใจ

แต่ยืนยันว่าน้องความเป็นอยู่ปกติดีนะคะ
เรื่องราวของน้องปิ่นน้องปานเมื่อสองปีก่อน

กับการเจอเด็กสองหัวใจแต่ว่าร่างเดียวกัน
แล้วก็ทางคุณย่านกน้อยฝันไว้เหลือเกิน
บอกว่าสักวันหนึ่งน้องปิ่นน้องปานจะต้องเดินได้
ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปนะฮะ
ก็ต้องให้ทางแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดต่อนะครับ
เพราะว่าน้องปิ่นน้องปาเขามีสองศีรษะ
สี่แขนแล้วก็สองขา
แล้วก็หัวใจแยกกันนะครับ